เราขึ้นชื่อเรื่องของสายไฟสายสื่อสาร
ที่มันยุ่งเหยิงกระโยงกระยาง
ผัวพันกันแบบโอ้โหแต่ละสายแต่ละสายมันมัดกันแน่นเลยนะฮะ

ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใกล้บ้านใกล้ร้านค้า

กลัวสิคุณอยู่ดีไฟมันก็ลุกขึ้นมาแบบนี้
แล้วไม่ได้ลุกแค่ต้นเดียวแล้วนะเพราะมันลาม

แล้วมันก็จะลามต่อไปสายไฟแล้วก็ที่สายไฟต่อเข้าบ้าน

ต้องรีบมาดับก่อนเท่าที่จะทำได้นะฮะ

นี่แหละฮะไฟลุกไหม้สายไฟสายสื่อสาร
ห้อยระโยงระยางมัดอยู่เป็นกระจุกบนเสาไฟฟ้านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณชุมชนริมถนนสายตรังปะเหลียน
ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนะครับ

ว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งชุมชนด้วยนะฮะ
บางคนบอกว่ารอไม่ได้แล้วรอรถดับเพลิงไม่ไหวแล้ว
เอาถังดับเพลิงมาฉีดน้ำสกัดเพลิงไปพลางก่อนแล้วกัน
เพราะกลัวว่าไฟมันจะลุกลามเข้าบ้านเรือนประชาชนนะครับ

ก็เข้ามาระงับเหตุจนเพลิงสงบ
จากนั้นทางบริษัทโครงข่ายการสื่อสารต่าง
ก็เข้ามาตรวจสอบมาดูแล
ดูสิสายไหนเป็นสายไหนของใครยังไงบ้าง

คุณภาคสิริศรีนองกูลนะฮะ
ซึ่งร้านก็อยู่ตรงจุดนี้คุณ

เขาบอกจุดแรกที่ไฟมันลุกไหม้นะ

ก่อนที่มันจะลามไปยังเสาไฟฟ้าต้นที่๒

แล้วก็มันลามมาที่สายไฟที่เชื่อมต่อบ้านเขา
ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับดิฉัน
ฉันควรทำยังไงกับไฟบ้านฉัน

ที่เหลือเนี่ยทำยังไงดีถ้าคุณไม่มีถังดับเพลิง

นี่กลัวมากว่ามันจะลุกลามไหม้บ้านไปด้วยนะครับ
ทีนี้เขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุนะครับ

ไฟที่มันไหม้ลุกลามความร้อนของเปลวไฟ
ทำให้รถจักรยานยนต์ของเขาที่จอดอยู่หน้าบ้าน

เปลวไฟเป็นสะเก็ดมันหล่นลงมาด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะคุณภาคสิริบอกเลย

ฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย
ช่วยมาจัดระบบระเบียบสายไฟสายเคเบิ้ล
สายสื่อสารสายโทรสารต่างของท่าน

อย่าให้มันนี่ผัวพันยุ่งเหยิงกันแบบนี้

คุณดูสิข้างบ้านเมื่อกี้ที่ไฟมันลามไปถึงข้างบ้านแล้วเนี่ย

เขาบอกว่าโหโชคดีที่รถดับเพลิงมาทัน

ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับอาคารพาณิชย

เออแต่เอาจริงก็อยากรู้สาเหตุเหมือนกันนะ
คุณสืบสกุลว่าเวลาที่มันพันยุ่งเหยิง
แล้วมันมีโอกาสเกิดไฟไหม้แบบนี้ทุกครั้งเหรอ

มันอาจจะมีอะไรช็อตอะไรหรือเปล่า

ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นแบบใบไม้แห้งหน้าหนาว
แล้วมันเกิดเป็นไฟลุกขึ้นมาแต่อันนี้มันเกิดขึ้นกับสายสื่อสาร
ไอ้จุดสายสื่อสารที่มันพันกันแบบนี้

ใช่ฮะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลสายของท่านหน่อยนะครับ